บลราชธานีมีรถบัสน่าจะเป็นรถที่พานักเรียนไปทัศนศึกษา
แล้วก็ขับมาบนถนนปรากฏว่าจู่มีรถบรรทุกพ่วง

พุ่งมาจากสามแยกเกิดอะไรขึ้นไปชมฮะ
นี่เป็นภาพจากกล้องหน้ารถครับคุณผู้ชม
เป็นภาพเหตุการณ์ที่มีรถบัสคันนี้
ซึ่งบนรถมีนักเรียนมากันสามสิบกว่าคน
มีคนขับมีคุณครูพุ่งชนกับรถพ่วงที่ออกมาจากสามแยกตรงจุดนั้น

แล้วนอกจากนี้มีกระบะอีกคันเขาชะลอเปิดไฟเตรียมจะเลี้ยวขวาเข้าแยกตรงนี้รถเสียหายทั้งหมดสามคันคนเจ็บเป็นหลายสิบแล้วมีคนตาย
เหตุการณ์เกิดขึ้นสามแยกบ้านคำนกเปล้าครับ
ถนนสายวารินชำราบพิบูลมังสาหารอำเภอสว่างวีระวงที่อุบลราชธานี

ตำรวจในพื้นที่สว่างวีรวงก็ไปตรวจสอบพร้อมกับเจ้าหน้าที่ครับ
ปรากฏว่าตัวของรถบัสเนี่ยมันมีร่องรอยไฟไหม้ด้วย
แล้วคนที่ตายก็คือคนขับรถบัสนั่นแหละครับ
คนขับเนี่ยสภาพร่างกายเห็นว่าถูกไฟคลอกด้วยนะครับ
เป็นไปได้จังหวะที่ชนเสร็จแล้วเนี่ย
ด้วยความที่มันแรงแล้วมีประกายไฟและอาจจะมีน้ำมันรั่วไหล
ก็เลยทำให้ไฟลุกท่วมขึ้นมานะครับ

แต่สุดท้ายคนขับก็เสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์นี้คนเจ็บกว่า สามสิบ คน และส่วนใหญ่เป็นนักเรียนครับ

เป็นนักเรียนชั้นประถมต้นด้วย
มาจากสำโรงในพื้นที่อุบลราชธา นี เริ่มใหม่ นะ
น้องนักเรียนบางคนต้องหนีตายปีนออกมาจากหน้าต่างเห็นไหมฮะ
ลูกศรสีแดงชี้นี่กระโดดลงมาแล้วหนึ่งคน

นี่ฮะหนีตายกันแบบนี้เลย
มาจากสำโรงไปทัศนศึกษาที่พิบูลมังสาหาร
คนขับรถบัสแสดงความเสียใจอีกครั้ง
นายทองอินอายุห้าสิบแปดปี
ในขณะที่คนขับหกล้อคือนายธนงศักดิ์อายุห้าสิบห้าบาดเจ็บครับ
ส่วนกระบะคนขับคือนายคำล่าอายุสามสิบสอง บาดเจ็บเหมือนกัน
เจ็บสองก็คือคนขับรถหกล้อและคนขับกระบะ
ตายหนึ่งคือคนขับรถบัสนั่นเอง
กระบะเนี่ยโดยแรงชนและแรงเหวี่ยงกระเด็นไปขวางทาง
ทำให้รถติดเนี่ยยาวเลยหลายกิโลนะครับ

เรื่องต้นคาดว่าสงสัยรถหกล้ออาจจะเบรกแตก

แล้วรถบัสเขาขับมาพอดีก็เลยเบรกไม่ทันชนเข้าอย่างจัง
ชาวบ้านบอกว่าขอหน่อยได้ไหม
ติดไฟจราจรได้ไหมตรงนี้อุบัติเหตุเยอะเหลือเกิน

หรือไม่ก็ทำสะพานลอยหน่อยเพราะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเยอะ
ช่วงปีใหม่กำลังจะมาถึงรถวิ่งเยอะฝ่า
ในพื้นที่ช่วยตรวจสอบและแก้ไขด่วนครับ